ไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะทำก็โดน
สู้เกินไปก็โดนถอยเกินไปก็โดน
คนเราโอกาสในชีวิตมันไม่เหมือนกัน
คนบางคนไม่มีสิทธิ์มารอหรอกครับ
ว่าจะทำยังไงให้มีตังค์จ่ายค่าน้ำค่าไฟ

ผมบินไปเยอรมันเลยผมไปแอบทำงานครับ
อืมเป็นแบบว่า ไปไหนไปไหน

โตโน่พูดเรื่องอย่างนี้เหมือนกับที่โตโน่พูดในวันที่จะแต่งงานเลย

ความรักรักของผมความรักชนะทุกอย่างผิดไม่ใช่ หมดกันเลย
แขกรับเชิญฉันหมดกัน

โตโน่อยู่คนเดียวหรือต้องมีคู่